คักมากเพราะว่าประชากรส่วนหนึ่ง
ประชากรโลกของประเทศไทยส่วนหนึ่ง
มารวมตัวกันอยู่ที่นี่วัดอุทุมพระรารามค่ะ

แล้วมาลงยันเสริมดวงคุณ
นี่วัดอุทุมพระรารามหรืออีกชื่อนึงที่เราคุ้นเคยก็คือวัดไผ่แขกนะคะ

เขามีพิธีอาบน้ำมนต์แก้ปีชง
แล้วก็มีหลวงพ่อทวนเจ้าอาวาสวัดไผ่แขก
หลวงปู่ทูบวัดลาดน้ำขาว

อธิษฐานจิตในถังน้ำมนต์ขนาด หนึ่งพัน ลิตรเนี่ยนะ

คุณรู้ไหมมีประชากรประชาชนที่มาร่วมงาน

ต่อคิวกันรอเพื่อจะให้หลวงปู่ดูสิตใช้ขันตักน้ำมนต์ราดไป
ราดหัวรถตัวกันไปนะคะ
เขาก็เชื่อกันว่าจะสามารถช่วยปัดเป่าสิ่งไม่ดี
อย่างเช่นแก้ปีชงจากร้ายให้กลายเป็นดีได้
สิ่งอัปมงคลนี่จะไหลไปกับสายน้ำเลยนะ
คือถ้าคุณไปวันนั้นคุณไหลลงท่อเลยนะ
ผมจะกลายเป็นสิ่งปฏิกูลสิ่งไม่ดี
คุณลงบ่อเกลอะเลยนะ
คุณอย่าเพิ่งไล่ผมไปสิผมเป็นสิ่งที่ดี
คือไอ้ที่ไม่ดีถามว่ามีไหมมันก็มีบ้าง
แต่มันก็ยังมีสิ่งที่ดีหลงเหลืออยู่บ้างนะ
วันนี้คุณเป็นสิ่งที่ดีเพราะว่าถ้าคุณหายไป
ไม่เหลือใครละนะคะ

เขาเรียกว่าเป็นแบบดวงดีมหาเศรษฐี
เป็นยันดวงดีมหาเศรษฐีลงไปห้าร้อยคิวอะคุณโอ้โห
ไกลมากนะจอดรถนอนรอกันแบบข้ามคืนตั้งแต่พระอาทิตย์ยังไม่ขึ้นเพื่อให้มาได้คิวแรกๆคุณดูบัตรคิว
ดิสี่ร้อยห้าร้อยคิวเยอะมากเลยนะคะมีการลงยันที่ฝ่ามือลงนะหน้าทองอะไรต่างเสร็จ
เมื่อสักครู่ที่เราเห็นกันก็คือสาธุชนหลังจากเนี่ย
ลงยันทำพิธีอะไรต่างเสร็จแล้ว
เขาก็จะไปไหว้ขอพร
ส่วนใหญ่เขาจะไปขอโชคขอลาบแหละกับพ่อขุนช้างมหาเศรษฐี
ไปกระซิบขอพรพ่อคุณช้างขอให้งวดนี้
ทำไมต้องเออเวลาไปกระทรงกระซิบต้องทำเสียงแหบแห้งขนาดนั้นเหรอ

อยากจะให้แค่ขุนช้างมหาเศรษฐีได้ยินเท่านั้นว่างั้นเถ
บอกว่าเวลาไปส่วนใหญ่จะไป กระซิบ ข้างหูขอดูหน่อยได้ไหมครับขอดูหน่อย
แล้วคุณดูสิสิ่งที่มาแก้บนส่วนใหญ่อะไร
พัดลมที่วัดไผ่แขกเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะมาแก้บนกันด้วยพัดลม
แฟน เอาแฟนไปแก้บน
ให้ขุนช้างมีแฟนเออใช่ไหม
เท่านั้นก็ไม่พอเขาก็ไปนี่แหละหลายจุดที่เขาไปกัน
มีทั้งล้วงปิงปองมีทั้งเจิมรถอะไรต่างนานา
เขาก็เชื่อว่าอะไรต่างที่เห็นที่เกิดขึ้นในงาน
จะนำมาซึ่งเรื่องของโชคดีมีชัยนะคะ

สาธุ จ้า